ไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิตฉันจะดีสักที
ไม่ต้องเงียบเหงาอย่างนี้
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้ว่ามรสุมนี้มันจะผ่านพ้นไปสักที
เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน
ไม่โทษใคร ไม่ได้โทษฟ้าดินที่ฉันเดียวดายอ้างว้าง
โทษตัวเอง ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้
จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใคร
ตรงนี้สักคน
จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ
นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง
ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้เมื่อไรที่ฉันจะลุกขึ้นได้สักที
มันเหมือนคนใจสลาย
ไม่รู้เมื่อไหร
ไม่รู้ว่านานแค่ไหนน้ำตาฉันมันจะแห้งหายไป
โดดเดี่ยวเดียวได้เหลือเกิน
อยากให้รู้ อยากให้รู้เหลือเกินว่าฉันเสียใจแค่ไหน
โทษตัวเองต้องโทษตัวเองที่ทำผิดจนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้
จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน
จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ
นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย
ฉันจะมีชีวิต ต่อไป ยังไง
ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร
ฉันจะมี ลมหายใจ หาย
ใจ ไปทำไม เยี่ยมเยี่ยม
ขอเสียงปรบมือให้ปลั๊กไฟอีกรอบนะครับ

ครูครับ มี background อะไรสำหรับเพลงนี้ที่เปิดเผยได้ไหมครับ?
คือช่วงปีนี้ครับผมที่บ้านผมมีปัญหาคือโดนโกง
สิ่งที่ผมเลือกวันนี้คือมันคือเพลงมหันตภัย
คือ มันเป็นการเล่าเรื่องชีวิตของผมที่เจอ
เราทุกคนพยายามจะผ่านเรื่องนี้ ไปด้วยกันให้ได้
เพลงอะ คุณดึงเราเข้าไปได้
ในเพลงนี้มันมีความไม่ perfect อยู่
และไอ้ความไม่ perfect นั้นอะ มันดัน perfect ว่ะ

พอผมต้องนั่งดูสองเพลงที่มันเหมือนกัน
มันก็เลยทำให้มันไม่ตื่นเต้นเท่ากับตอนดูเพลงแรก
ทั้งที่เพลงนี้คุณคุณไม่ได้ทำอะไรแย่
แต่ว่าผมเองก็ไม่สามารถให้คะแนนเยอะเท่ากับเพลงแรกได้
ถึงปลั๊กไฟจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดี
ปลั๊กไฟจะได้คะแนนรวมจากกรรมการเท่าไหร่

มันทำให้ผมได้เล่าเรื่องอะไรต่างๆ ที่ผมอยากจะเล่า
แล้วก็ผมทำมันได้ดีที่สุดแล้วครับ
จากเพลงมหันตภัย คะแนนที่คุณปลั๊กไฟทำได้คือ
ทั้งที่เพลงนี้คุณไม่ได้ทำอะไรแย่
แต่ว่าผมเองก็ไม่สามารถให้คะแนนเยอะเท่ากับเพลงแรกได้
ผลคะแนนของปลั๊กไฟก็คือ
คะแนน
ร้องข้ามรุ่น